อันนี้เพื่อนบ้านก็ไม่สบายใจเหมือนกันเพราะว่าเดินเตร่แล้วก็เอามีดไล่ทำร้ายเขาไปทั่วค่ะ
โอ้โห คือ ชาวบ้านไม่มีใครใครกล้ามาเดินสวนแล้วล่ะ โอ้โ ห
แต่หมาเนี่ยยังกล้ามา เจอหมาหมาก็เห่าอะเพราะว่ามันไม่ปกติ

คือคุ้มคลั่งคลุ้มคลั่งอันตรายจริง
เพื่อนบ้านคงแอบถ่ายเอาไว้เนี่ยค่ะนะคะ

บอกเนี่ยไม่รู้จะหาความปลอดภัยจากที่ไหน

น่ากลัวถือ เนี่ยค่ะถือมีดด้วย

อันนี้คือที่ถนนสะดาวซอยสาม
อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะหมู่บ้านปากแพรก
เจอแบบนี้ไม่มีใครกล้าออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านค่ะ

ในจุดนี้ไม่เจอตัวผู้ชายคนนี้
เจอหลานของเขาค่ะนะคะ
ก็บอกว่าผู้ชายในคลิปเนี่ยชื่อว่านายสำอางเป็นลุง
สติไม่ค่อยดีถือมีดไล่ฟันไปทั่วทั้งคนทั้งหมา
เพื่อนบ้านก็ละอาแล้วเป็นมาหลายปีแล้ว
ติดคุกก็ออกมาได้สองเดือนแล้วก็ยังไม่หาย
ตนเองอยู่ที่บ้านก็ยังต้องปิดประตูตลอด

อยากให้หน่วยงานพาไปรักษาทีเถอะค่ะ
จะได้ไม่ต้องอยู่กันแบบหวาดระแวง

ล่าสุดกู้ภัยปลวกแดงเข้าไปจับตัวผู้ชายคนนี้นะคะ

ขอให้รักษาให้หายก่อนนะแล้วค่อยปล่อยกลับมา
ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นแบบเดิมอีกนะคะเนี่ยค่ะ